เปิดปากกับภาคภูมิ
แล้วมันก็ดังกึกกึกกึกกึกกึกเราก็ยังไม่ได้ใส่ใจเลยแล้วก็ขับเหมือนเออสงสัยแรงม้ามันคง

ผู้เสียหายท่านนี้นะครับก็คือคุณอ้ำนะฮะคุณอ้ำหรือว่าคุณรัฐตริมธีรกุลนะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคระหว่างเพศของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย แต่ที่จะมาเนี่ยหาเรื่องรถเบนซ์ของตัวเธอเองนะฮะคุณอ้ำนะครับเรื่องราวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนที่คุณอ้ำกำลังโชว์ให้ดู

สีดำมือเดียวป้ายแดง ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโล สองพันสิบหกถ้าปีนี้ซื้อปีที่แล้ว ค่ะ
ซื้อปีที่แล้ว ยี่สิบสองก็จะประมาณหกปี ก็ยัง สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่ายังไม่ได้เก่ามากนะ
ลดหกปีใช่ไหมทนายรณรงค์หกปีเดี๋ยวนี้ลดหกปีก็ยังสบายอยู่ไม่ใช่
เป็นสิบปีสรรพคุณก็คือรถบ้านสวยสภาพพร้อมใช้งานมือเดียวป้าย
แดงรถสวยใช้น้อย เปลี่ยนของเหลวที่โชว์รูมตลอดทุกระยะเจ้าของ
ดูแลดีมากมาก ภายในเบาะหนังสีครีมใหม่สะอาดมากมากใหม่สะอาดไหม
เบาะหนังสีครีม คือภายในภายนอกต้องบอกก่อนว่าสะอาดมากแล้วดูใหม่ อื
ดูแบบไม่น่าจะถึงแสนแสนกว่าโลเพราะว่าเบาะเขาใหม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าดูไมค์ไมค์การวิ่งแสนสี่ด้านหลังแทบไม่มีคนนั่ง เอาจริงอันนี้
จริงยางใหม่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเพิ่งเปลี่ยน เป็นใหม่เป็นยางปีที่แล้วอันนี้ได้ดู
อะไรแล้ว สภาพเหมือนป้ายแดง ระบบทุกอย่างใช้ได้ครบเหมือน
ตอนซื้อป้ายแดงครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามีภาพรถเดี๋ยวเอาให้ดู
นะฮะอ่าแล้วเป็นยังไงฮะพออันนี้อันนี้พอพอคุณคุณอ้ำเห็นเนี่ย
จากเต็นท์รถ ที่เขา โพสต์ เออเขาขายเท่าไหร่ฮะ จากเต็นท์รถแล้วด้วยราคาที่เขาโพสต์ไว้เนี่ย ประมาณ เก้าแสนเก้า
เรายังไม่ได้ไปรวมกับดอกเบี้ยที่เราจะต้องไปจัดไฟแนนซ์ อืม อ่า อ่าเราก็
ล้านกว่าบาทเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเออรับได้กับราคาตรงนี้กับกับ
สภาพนี้แล้วก็เชื่อตรงคำที่เขาบอกว่าเขา service ช่วงล่างมาแล้ว อ่า
แล้ว ทุกระบบก็ใช้ได้เหมือนป้ายแดงก็เลยก็เลยตัดสินใจแล้วก็มั่นใจ
ในการซื้อรถเพราะคำโฆษณาตรงนี้ อืมอ้าวก็ได้เบนซ์มือสองมาใช้
ตอนที่ไปที่ตอนที่ไปที่เต็นต์อยู่แถวนนทบุรีใช่ไหมฮะ
อยู่แถวบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี อ่า พอพอตอนวันที่ไปซื้อ
ก็คือมิถุนายนปีหกห้า นะฮะวันที่ไปซื้อไปเห็นรถแล้ว ใช่ค่ะ
เราไปเราไปคนเดียวเลยป่ะ มีช่างไปดูมีเพื่อนที่เชี่ยวชาญ ไปคนเดียว
ด้านรถอะไรไปดูให้ ไม่มีเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเขาโฆษณาอย่างนี้ได้
นั่นแสดงว่ามันก็จะต้องดีตามที่เขาโฆษณาเพราะไม่งั้นเขาก็คงไม่กล้า
ที่จะเอาข้อความนี้มาโฆษณา ไม่รู้จักค่ะ รู้จักกันมาก่อนไหมเต็นท์นี้
ไม่เคยซื้อขายไม่เคยรู้จักเลย โทรถามก่อน ไม่เคยรู้จักเลย ก็โทรถามก่อนว่า
รถอยู่ตรงไหนอืมแล้วก็เต็นต์อยู่ตรงไหนเราก็จะได้ขับรถไปอ่า
แล้วเราก็ไปดู ก็ถูกอกถูกใจ ก็วันแรกเนี่ย ไปดูก็ถูกอกถูกใจ ซื้อเลย
วางเงินจองไปก่อนห้าพันบาทครับอ่าแล้วก็ให้ไฟแนนซ์เขาทำเรื่องอืม
ก็อีกประมาณไม่กี่วันอ่าประมาณนั้นจากนั้นก็ซื้อเอามาขาย
จากนั้นก็ซื้อเอามาขับ ปรากฏพอขับได้สี่วันปุ๊บ ไฟเครื่องโชว์
ไฟเครื่องโชว์ปุ๊บเราก็โทรไปติดต่อที่เต็นท์ อะที่เต็นท์ก็ อืม
อ่าให้คนของเต็นท์เนี่ยมารับรถ ไปซ่อม อ่าเขาบอกว่าสาเหตุเกิดจาก อืม ครับ
น็อกเซ็นเซอร์มีปัญหา ไอ้ไฟหน้าหน้าจอที่มันจะเป็นแผงหน้าปัดใช่ไหม
อ่าอ่าไฟมันขึ้นโชว์ใช่ไหมฮะ อ่า อ่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
มันเนี่ยมันขึ้นโชว์เป็นเป็นเป็นรูปตัวเครื่องอ่า คุณอ้ำก็คุณอ้ำก็ส่งไลน์ไปให้เขาดู
ใช่ใช่ก็ส่งไลน์ไปให้เขาอันนี้คือคุยกับคุยกับทางเต็นท์ครับ
พอเสร็จปุ๊บ เขาก็ส่งไปที่อู่แถวนั้นเป็นอู่ที่เขาคอนแท็กอยู่นะฮะ
ก็แก้ปัญหามาปรากฏวิ่งได้อีกสามวันมาอีกแล้ว สัญญาณมาตามนัดเลย
ไฟขึ้นอีกแล้ว แต่แต่มันวิ่งได้ปกติ แต่มันมันมีไฟ แต่มันวิ่งได้ปกติ แต่
มีไฟ แต่ซึ่งถ้าปกติรถที่เป็นปกติมันก็ไม่น่าจะมีไฟโชว์ ไฟเตือนไฟขึ้น
ถูกไหมฮะ เราก็กังวล พอเสร็จปุ๊บเอ่อ อ่าเราก็กังวล อ่า
พอไปแก้ครั้งที่สามเนี่ยเขาก็ไปเปลี่ยนน็อกเซ็นเซอร์ตัวนี้ให้
อืมแต่ก็เป็นของมือสองแต่ก็เป็นของมือสองเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะว่าเราถือว่าเขาก็รับผิดชอบในการเปลี่ยน ครับ
ก็เป็นของมือสองก็เปลี่ยนมาให้เราอีกปรากฏว่าเราพอหลังจากเปลี่ยนมาให้อีก
ก็มีปัญหาอีกก็มีเรื่อยก็ไม่ได้หายไป
แต่ปรากฏพอหลังจากที่เปลี่ยนมาครั้งที่สามปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนน็อกเซ็นเซอร์มาแล้วเนี่ย
อ่า พวงมาลัยรถเนี่ยเอียง ไอ้ไอ้ตัวน็อกเซ็นเซอร์มันเอาไว้ทำอะไร
เหมือนกับเขาบอกว่าน็อกเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับ การ การหมุนเวียนของ ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อะไรในรถสักอย่าง
เขาก็เขาก็เปลี่ยนให้ จบตรงนั้นไป เขาก็เปลี่ยน จบตรงนั้นไป
แต่ปรากฏว่าพอขับขับไปอยู่คราวนี้พวงมาลัยเอียง พวงมาลัยเอียงคราวนี้เราก็เอ๊ะ
ปัญหาเกิดจากอะไรแล้วมีเสียงด้วย ปกติเวลาขับรถพวงมาลัยจะต้องตรง เอียงยังไงเวลาขับ ถูกต้อง
โลโก้เบนซ์จะต้องตรงถูกไหมอันนี้มันอย่างนี้ คือล้อตรงเนี่ยแต่พวงมาลัยเอียงอย่างนี้
แล้วล้อมันไปด้วยไหม คือเราก็ต้องขับไปอย่างนี้ไง ก็ต้องฝืนไง ก็ต้องฝืน
ไม่งั้นไปซ้ายแน่ เอียง ซ้าย อืม เออไม่งั้นไป ซ้ายแน่ เออพอ เสร็จปุ๊บ
ก็ส่งไปที่อู่เดิมอืมเต็นต์ก็ไปจัดการให้อีกสรุปว่า
ต้องไปเปลี่ยนปีกนก ไอ้ตอนที่ก่อนจะเปลี่ยนน็อกก่อนที่น็อกเซนเซอร์จะถูกเปลี่ยนอะไรอะ
ที่แก้ตอนนั้นพวงมาลัยยังไม่เอียง เอียงนิดหน่อย ตอนเอียงนิดหน่อย
พอเปลี่ยนล็อกเซ็นเซอร์ที่ เขาบอกต้องเปลี่ยน เอียงกว่าเดิม เปลี่ยนปีกนก
ปีกนก อะก็ทางทางเต็นต์เนี่ยก็รับผิดชอบโดยการไปเปลี่ยนให้เราอีก
อ่าพอเปลี่ยนสิทธิ์ปุ๊บก็ยังไม่หาย ก็ยังเอียงอยู่ ยังเอียงอยู่
คราวนี้เอียงคนละฝั่งคราวนี้ตอนแรกมาฝั่งนี้คราวนี้มาฝั่งนี้
ท้ายที่สุดทางทางทางเต็นต์ก็ไปเปลี่ยนแหลกพวงมาลัยให้ทั้งก้านเลย
อืม นั่นหมายความว่าอาการรถที่จะต้องไปเปลี่ยนแหลกพวงมาลัยอะ
มันอาจจะเกิดมาจากการเคยชนมาหรือเปล่าหรือเคยขับรถแล้วตกท่อมาหรือเปล่า
มันถึงขั้นที่จะต้องพวงมาลัยเอียง แล้วเปลี่ยนนะแต่เขาก็เปลี่ยนให้
แต่เขาก็เปลี่ยนให้แต่เขาก็เปลี่ยนให้ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่เขาประกันอยู่
เขาก็ดูแลเรามาตลอดแต่ปัญหาที่ซ่อมเนี่ย
มันเกิดมาตั้งแต่สี่วันแรกแล้วมันเป็นปัญหาลามปามมาเรื่อย
มันก็เลย มันก็เลยย้อนมาถึงวันที่คุณโพสต์ประกาศขายเอาไว้มัน ก็เลยไม่จบ วัน
ใช่เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เขาไปไปซ่อมให้ในเรื่องของน็อกเซนเซอร์ที่เจ้ากรรมเนี่ย
คือปรากฏว่า เขาก็แนะนำให้ตัดระบบสัญญาณ อ่าเซ็นเซอร์ อ่า
เพื่อที่จะไม่ให้มีสัญญาณอะไรขึ้นมาบนหน้าจอ ฟังดีๆนะ กวนใจใช่ไหม
แหมมันขึ้นมาแล้วมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเอางี้
ตัดสัญญาณเซ็นเซอร์ไปเลยหน้าจอไม่ต้องโชว์ อ่า
พอเสร็จปุ๊บพอหน้าจอมันต้องชมเราก็ขับมาปกติ
ก็คิดว่าไม่เป็นไรอืมปรากฏพอวันที่สิบมกราเนี่ย
กำลังจะไปงานแต่งเพื่อนครับที่พัทยาเสร็จปุ๊บ
ขับอยู่บนมอเตอร์เวย์ แล้วคิดในใจขับมองกระจกหลังไป อืม
เป็นยังไง ควันอะไรขาวๆอะก็ยังไม่คิดอยู่ก็ยังไม่คิด
เขาก็ขับไปต่อแล้วขับประมาณร้อยหนึ่งด้วย

ขับหนึ่งร้อยทำไมคันเร่งที่เราเหยียบปุ๊บ
เครื่องมันพุ่งรถมันพุ่งไปผิดปกติมัน
พอพุ่งปุ๊บแล้วมันกึ๊กเลย เออพอพุ่งปุ๊บมันกึ๊กเลย เหรอ
อ่ามันก็ดังกึกกึกกึกเสร็จอีควันข้างหลังจากตอนแรกที่ขาวขาว
เบาคราวนี้ใครมาย่างไก่อยู่หลังรถหนักกว่าเดิมอีก
ตอนแรกยังคิดว่าไม่ใช่รถเรา เออยังคิดว่าเออควันใคร
เหยียบหนักกว่าเดิมอีกด้วยเหรอ เออพอเสร็จ พอเราก็คิดว่าใครมา
เผาอะไรข้างทางนะพอเสร็จปุ๊บอุ้ยคราวนี้มันใช่รถเราแล้วแหละ ทำไมฮะ
มันใช่รถเราเพราะอะไรเพราะว่า ควันมันม้วนเข้ารถด้วย ตายแล้ว
เออ เอาหนูก็ต้องหาทางเข้าซ้ายไง แล้วทำยังไงแล้วทำยังไงอะ
ปรากฏมันไม่ใช่แค่เราคันเดียวนะ รถฉุกเฉินของทางพิเศษ
เขาก็ขับไล่หลังเรามาอีกเราก็จอดเขาก็ถามว่าปัญหามีอะไรครับ
รถมีปัญหาอะไรเปล่าเนี่ยเนี่ยรูปเนี้ยพอพอเสร็จปุ๊บ อ่า
รถข้างหลังหนูไม่ได้เรียกมานะเขาขับตามมาเพราะว่าเขาเห็นว่าควันมันขาว
เขากลัวรถระเบิด เห็นควันเห็นควันขึ้นมาที่รถเราอยู่แล้ว
เขาขับตามมา เขาขับตามมาเขาเห็น อ่าพอเสร็จปุ๊บพอเราดับเครื่องได้เท่านั้นแหละ
เปิดฝากระโปรงหน้ารถกลิ่นไหม้เต็มเลย เราก็ยังโชคดีว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
เราไม่ได้เอารถเข้าข้างทางแล้วเกิดมันไหม้ขึ้นมาแล้วระบบเบนซ์มันล็อกประตูขึ้นมา
ครับ เราไม่ต้องโดนย่างอยู่ในรถเหรอ เราก็เป็นกระเทยย่างไงคะ เราก็เป็นไก่ย่างถูกเผา
ที่เห็นเมื่อกี้คิดว่าเอ๊ะรถที่ไหนมาขายไก่ย่างอยู่ เรานั่นแหละจะถูกย่าง ถูก ใช่
ปรากฏว่าพอหนูเอารถเข้าข้างทางปุ๊บก็เรียกรถสไลด์ ก็เรียกรถสไลด์ อ่า อืม
ไปที่อู่ ไปที่อู่เสร็จปุ๊บ อู่เดิมที่ซ่อมมาตลอด ครับ อู่เดิมที่ซ่อมมาตลอด อืม
ไปที่อู่ อ่า อู่ก็บอกว่า หัวฉีดอะไรสักอย่างพังเนี่ย
ต้องเปลี่ยนอืมจะเปลี่ยนมาสี่ตัวเนี่ยมันก็ไม่รู้จะหายไหมเพราะว่า
เครื่องเนี่ยน้ำมันแห้งเลย ก็เลยคิดในใจทำไมอยู่ดีน้ำมันเครื่องแห้ง
เพราะว่าเลยโอเวอร์ดิวมาแค่ห้าร้อยโลอืมปกติเวลาเราขับรถเนี่ย
คือใช้รถมาทั้งชีวิตไงครับคือต่อให้เราขับเลยมาห้าพันโลมันก็ไม่เป็นแบบนี้
อืมแสดงว่ามันอาจจะต้องมีปัญหาจากเครื่องหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าถ้าจะให้อาการนี้มันจบ
ต้องเปลี่ยนเครื่องเลยมูลค่าประมาณสามแสน โอ้โห จากไอ้เซ็นซ่งเซ็นเซอร์อะไรแถวข้างหน้าปัด เออ
พวงมาลัยถูกมาปีกนกอะไรปีกนกพวงมาลัยแหลกพวงมาลัย
นี่มาเปลี่ยนเครื่อง สามแสน ผมขอพักครู่เดียว เปลี่ยนเครื่อง สามแสนบาท อ่า
หลังจากบอกต้องเปลี่ยนเครื่องสามแสนเลยไปหาทนายรณรงค์เลยใช่ไหม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาไล่กันหน่อยนะฮะ
ว่าตั้งแต่เนี่ยซื้อรถมานะจนมาถึงเกิดเหตุอย่างที่เล่าเมื่อสักครู่นี้
จนถึงปัจจุบันณขณะนี้ซึ่งยังต้องผ่อนอยู่ตลอดนะ ผ่อนอยู่ตลอด
จัดไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ แล้วจะเอายังไงกันดีเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ ใช่ค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมคุยกันต่อนะฮะเรื่อง รถเบนซ์มือสองของคุณอ้ำ
สุดท้ายต้องไปหาทนายรณรงค์แก้วเพชรเดี๋ยวก่อนจะไล่กันตรงนี้เนี่ยทำไมถึงตัดสินใจไปหาทนายรณรงค์ฮะ
ก็คือเราอะ มีความคิดว่าการที่รถจะซ่อมถึงมูลค่าสามแสนบาทหรือต้องเปลี่ยนเครื่องเนี่ย
แสดงว่าอาการมันต้องหนักอืมแสดงว่าใช้มาแค่หกเจ็ดเดือนเนี่ยแล้วเราเป็นคนขับรถปกติคือ
ก็เหยียบปกติเหมือนชาวบ้านขับอะเออแล้วเราไม่ได้เอารถออกจากจังหวัดไกล
ไกลสุดเต็มที่คือพัทยา หรือสวนพึ่งราชบุรี แค่นี้เอง
ก็ไม่ได้ไปไกลกว่านี้เพราะฉะนั้นคือ การใช้งานปกติแบบเนี้ย
แล้วรถมันพังได้ขนาดนี้แสดงว่าเขาอาจจะต้องมีปัญหาอยู่นานแล้ว
แล้วปัญหามันมาเรื่อยมันก็อาจจะมาแจ็คพอตตรงเราไง
แต่ประเด็นหนักกว่านั้นคือยังโชคดีว่าไม่ตายไงที่รถมันไม่ระเบิด
ในวันที่ควันขึ้น ก็เลยไปปรึกษากับพี่รณรงค์ว่า
อย่างนี้แล้วท้ายที่สุดใครจะต้องรับผิดชอบรถให้หนู
หนูจะต้องมานั่งจ่ายเองเหรอทั้งที่มันก็ไม่น่าจะใช่ความผิดเรา
คือตอนที่ไป เพราะถ้าเขาเอารถถ้าเขาเอารถที่ดีมาขายหรือ
คนที่มาขายให้เต็นต์เอารถที่ดีมาขายให้เต็นท์
อันนี้เราไม่ได้โทษเต็นท์หรือโทษเต็นท์นะคือเต็นท์เนี่ย
ก็ดูแลให้เราดีมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยปรึกษาพี่รณรงค์ว่าอยากจะขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ซิ
เพราะว่าเนี่ยจอดอยู่อู่เนี่ยสองเดือนแล้วต้องผ่อนกุญแจเปล่าเนี่ย
ตั้งแต่เขาให้เปลี่ยนเครื่องสามแสนใช่ไหมก็เลยจอด ก็เลยจอดเลยค่ะ
ตอนนี้อยากอยากอะไรอยากอยากคืนอยาก ทำยังไงก็ได้ให้รถคันนี้มันออกไปจากชีวิตเรา
ทำยังไงก็ได้ให้มันออกไปจากชีวิตสักทีนึง เออเอาไปเลย
จะได้ไป มูฟออน เริ่มต้นกับรถคันใหม่อะไรก็ว่าไป อย่างนี้เขาเข้าข่ายยังไงบ้างฮะ เออใช่
คืออย่างแรกเลยนะครับเรื่องของการซื้อสินค้าและบริการเนี่ย
มันจะมีเรื่องระยะเวลาอยู่อย่างเช่นเราเป็นผู้ซื้อเนี่ยนะ
เราก็ต้องมีหน้าที่ตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบทรัพย์สินที่เราส่งมอบมัน
ให้มันอย่างครบถ้วนแต่ด้วยความที่ว่าส่วนหนึ่งปัจจุบันเนี่ย
การซื้อขายสินค้ามันมีความละเอียดมากขึ้นครับมันมีความซับซ้อนมากขึ้น
ก็ไม่ใช่ช่างยนต์จะได้ไปดูออกว่ารถตรงนี้สภาพมันดีไม่ดี

เบาะมันสวยคุณอ้ำก็ซื้อแล้ว คือต่อให้ดูเครื่องเราก็ไม่รู้นะ
จนกว่าเราจะได้ขับ เพราะวันแรกที่เปิดเครื่องมาเขาก็สวยงามนะภายใน
อ้าวมันล้างมามันก็สวยดิ ลูกค้าเห็นลูกค้าดูไม่เป็นเออ
ลูกค้าก็ซื้อซื้อมาใช้ทีนี้ปัญหาคือพอมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ย
สินค้าที่เอามาขายเนี่ยมันมีความสมบูรณ์แบบในการเอามาขายตามโฆษณาไหม
อืมประเด็นอยู่ตรงนี้แล้วตัวทางรถมือสองเองเนี่ย
ก็รับประกันให้แค่สามเดือนผมก็ยังมองว่าทำไมต้องรับแค่สามเดือน
เพราะสามเดือนเนี่ยมันเป็นระยะเวลาของคดีเรื่องช่อโกงเลยไม่เลยอันนี้คิดเอาเองนะ
ว่าเกี่ยวกับเรื่องคดีช่อโกงหรือเปล่าเลยรับประกันแค่สามเดือน
หมายถึงยังไงฮะคดี คือถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อขายของกันเป็นการส่วนตัวอย่างเงี้ย
ไปซื้อกับคุณภาคภูมิ ถ้าในช่วงหนึ่งถึงสองสามเดือนเนี่ย ของมันมีปัญหา
ของที่ผมซื้อมันมีปัญหาคุณภาคภูมิอาจจะมาดำเนินคดีผมฐานช่อโกงได้
ซึ่งมันมีอายุความสามเดือนแต่พอพ้นไปแล้วสามเดือน
คดีมันก็ขาดอายุความอืมอย่างเช่นนะคุณภาคภูมิมาซื้อของกับผมเนี่ย
วันสองวันแรกเจอเลยว่าสินค้ามีตำหนิขอเปลี่ยนขอแก้ผมก็แก้ให้ตลอด
จนสุดท้ายเนี่ยมันเกินสามเดือนผมไม่รับผิดชอบแล้ว
คือปกติเต็นต์มือสองเขาจะเขาจะรับผิดชอบไหมว่าเวลาเราไปซื้อรถจากเขา
รถมือสองเขาจะรับประกันให้เราก็แล้วแต่ใช่ไหมหกเดือนปีนึง
แต่สุดท้ายอะซื้อรถมาเนี่ยมันยังวิ่งไม่ถึงปีแล้วมันเครื่องพังอะ
ผมว่ามันก็ไม่ใช่ อันนี้มันเร็วไป อันนี้มันเร็วไป
คือคุณอ้ำบอกว่าก็ไม่ได้โทษเต็นต์เสียทีเดียว ก็ไม่ได้
เพราะความจริงเขาก็รับผิดชอบอยู่ใช่ไหมเขาก็ดูแลมาอ่า
ผมขอไล่อย่างนี้นะฮะเผื่อจะได้ดูพร้อมกันท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ทนายรณรงค์จะได้ช่วยชี้แนะแนะนำให้ด้วย
คุณอ้ำซื้อรถคันนี้นะฮะมิถุนายนปีหกห้าเนาะใช่ไหม
อ่าก็ช่วงสามเดือนเนี้ยเขาบอกเขารับผิดชอบหมด

ใช่ไหม แต่ก็อย่างที่ทราบประกันเขาก็เรื่องอุบัติเหตุ อ่าประกันชั้นหนึ่ง อ่า
เพราะที่เสียนี่คือเรื่องตัวเครื่อง แล้ว ใช่เป็นระบบของรถ
ก็ไม่ได้เข้าโชว์รูมเบนส์อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นเบนส์แต่ว่า
เราก็เข้าอู่มือสอง อู่ที่เราไปเนี่ยเป็นอู่ที่ซ่อมเบนซ์โดย
เฉพาะ อืมเต็นท์ส่งไป ซึ่งเต็นต์เนี่ยเขาส่งไป เดือนเนี้ยสามเดือนแรก
เนี่ยไอ้ที่ว่าเสียอะไรนะพวก ปีกนกใช่ไหม ปีกนกแหละพวงมาลัยน็อก
เซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เท่าไหร่ ค่าซ่อม อุ้ยก็เกือบแสนนะ
ที่เขาดูแลมันอะ ซึ่ง อู่จ่าย เต็นท์ เต็นท์จ่าย อ่า ซึ่งอู่จ่าย เออเต็นเต็นเต็น รถจ่าย เต็นรถจ่าย อ่าพอมากันยาตุลา
พฤศจิกาธันวาปีหกห้าเหมือนเดิม ก็ปัญหามันมันมาเรื่อยๆคือคือ
ถามว่าใช้ได้รถเต็มเดือนไหมคือไม่ได้เต็มเดือนหรอกเพราะว่า
บางทีอะมาปุ๊บใช้ได้สามวันไปจอดอยู่เจ็ดวันเจ็ดวันมาก็พังไง
อย่างเช่นอะไรช่วงช่วงนี้อย่างเช่นอะไรมั้ง ก็ประเภทไฟขึ้นหรือไปจอดทำปีกนกหรือนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการไปกลับจากอู่กลับบ้าน ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยจนมาท้ายที่สุดที่จะไม่ต้องไปอู่แล้วก็คือโดก็คือตัดเซ็นเซอร์ไปไงตัดระบบเซ็นเซอร์ไปเมื่อประมาณเดือน น่าจะเป็นช่วงพฤศจิกาธันวาอะไรอย่างเงี้ยอ่า อันนี้ อ๋อคือแหมมันเซ็นเซอร์มันขึ้นบ่อย

มีแค่แว็บแรกมาในช่วงสามเดือนแล้วก็คุยครั้งเดียวแล้วก็แล้วก็เขาก็มอบหมาย ให้ให้คนที่เต็นท์เป็นคนดูแล เขาก็ตามไปดูแลให้ตลอด เขาจะตามไปจ่ายไหมเขาไม่ได้ตามไปจ่ายแต่คือ เต็นท์อ่าเต็นท์ที่แนะนำไปที่อู่ อู่ที่แนะนำมาเนี่ย ใช้วิธีการคือรถเราอะ บางอ่า เขาก็ตามไปจ่ายให้ตลอดนั่นแหละ อ่าเราก็เลยไม่ได้รู้ ครับ ทีเราก็มีทำสีบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเขาก็ใช้ส่วนต่างของเงินค่าทำสีที่
เขาก็กำไรตรงนี้ไปซ่อมให้เราเพราะเขาสงสารเราอ่าอ่าอ่าทีนี้ปัญหาก็คือพอเสร็จตรงนี้มันก็เข้าปีหกหกเนี่ย
มกราเนี่ยวันที่สิบ ใช่ไหมที่ว่าไปไป สิบไง ไปงานแต่งเอมมี่แม็กซิมเนี่ย ไฟไหม้เลย แล้ว แล้วอู่บอกต้องต้องต้องยกเครื่องยกเครื่องใหม่สามแสน สามแสนควันขึ้นเลย เกือบไฟไหม้เลย ทางเต็นท์ว่ายังไง
เขาจะจ่ายให้อีกไหมยกเครื่องสามแสนได้คุยหรือยัง
ก็คุยกับทางทางปรึกษากับทาง
คนที่เขามาดูแลเรื่องซ่อมมาตั้งแต่แรก
เขาบอกว่าในเคสนี้มันหนักนะ
เออมันสามแสนเพราะว่า
จะไปจะไป เอารถไปนั่ง ทำสีใหม่ทั้งรอบ
มันก็ยังไม่ได้กำไรอะไรที่จะไปซ่อมรถให้เลยขนาดนั้นนึกออกไหม
เท่ากับว่าตอนนี้จอดอยู่กุมภามีนาตอนนี้ก็ยังจอด

ราคาซังอยู่เพราะทางเต็นต์ก็บอกว่าโอ้โหมันหนักเหลือเกิน
ราคาเก้าแสนเก้าใช่ไหมฮะ

บวกดอกเบี้ยจัดไฟแนนซ์อะไรก็ว่าไปใช่ไหม

จากเก้าแสนเก้าเนี่ยตอนที่ดาวกับไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหนึ่ง
ผ่อนเดือนละหมื่นแปดตั้งแต่มิถุนามาถึงล่าสุดคือกุมภาใช่ไหมฮะ

เอาเป็นว่าผ่อนมาแล้วแปดเดือนเท่ากับหนึ่งแสน
คุณอ้ำเนี่ยจ่ายรถคันนี้ไปแล้วทั้งหมด

คือตอนนี้ก็ต้องคุยกันกับทางเต็นต์ว่าจะเอายังไง

คนที่เอามาขายเต็นต์รถตัวเครื่องมีปัญหาไหม

เครื่องของรถยุโรปเนี่ยมันไม่ได้พังง่ายนะครับ

ขอคืนรถได้ไหมขอคืนเงินหรือ
ผมว่าขอคืนนี่มันเรื่องใหญ่อันนี้มันเรื่องใหญ่

เขาจะแสดงวิธีการแก้ปัญหา

ลูกค้าก็คงไม่ไหวเหมือนกันเพราะมันสามแสนอะ

มันเลยไปแล้วคุณซื้อเข้าไปแล้วคุณจัดไฟแนนซ์แล้ว
อันหนึ่งเราต้องยอมรับกันในข้อได้จริงว่า
ตัวรถมีปัญหาจริงตั้งแต่สี่วันแรก

มันไม่ได้ตรงตามสภาพที่มีการโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตไว้

สภาพนางฟ้าสภาพเหมือนใหม่
ครบถ้วนเหมือนตอนซื้อป้ายแดง อืม
วันสัญญามันเตือนอะ แสดงว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่มี
การโฆษณาไว้แสดงว่าก่อนจะไปถึงการที่จะฟ้องไม่ฟ้องอย่าง
ไรเนี่ยทนายรณรงค์มองว่าถ้าคุยกันก่อนได้เคลียร์ก่อนได้ก็
โอเคใช่ครับเพราะว่าทางลูกค้าก็ไม่ได้ว่าไปจงเกลียด
จงชังอะไรทางคนขายก็ยังคุยกันดีอยู่ คุณอ้ำนะ
ขณะนี้อยากต้องการที่สุดคืออะไร อยากให้จบยังไง อย่างเมื่อวานอะ
เมื่อวานเต็นต์เขาก็เขาก็โทรมานะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราพักกันครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวผมจะต่อ อ่าได้
สายคุยกับทางเจ้าของเต็นต์ ว่าสิ่งที่คุณอ้ำต้องการนะ
ขณะนี้แล้วปรึกษาทนายรณรงค์แล้วด้วย แล้วทางเต็นต์เขาจะ
โอเคไหมหรือจะหา จุดจบจุดตรงกลางตรงไหนอย่างไรได้ พัก

เปิดปากกับภาคภูมิอ่าท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับทาง
เจ้าของเต็นต์รถด้วยนะฮะแต่ว่าฟังทางคุณอ้ำก่อนนะ
ขณะนี้สิ่งที่ต้องการ คืออะไรนะคุณอ้ำเท่าที่คุยกันเบื้อง
ต้นไว้ คุยกันเบื้องต้นไว้กับทางเต็นท์รถใช่ไหม ก็คือ ครับ
คือเจ้าของเต็นต์เลยใช่ไหมที่คุย คุยเจ้าของเต็นท์ ใช่ใช่ใช่ คุยเจ้าของเต็นท์ เรา
บอกว่ายังไงก็ได้ให้เอารถคันนี้ออกไปจากเราคือเราไม่
เอาแล้ว คือเขาจะมาเปลี่ยนคันใหม่ให้หรืออะไรให้เราเราก็ไม่ อืม
เอาแล้วเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเข็ดกับรถมือสองแล้ว
กลัวเอามาแล้วมีปัญหาอีกครับเขาก็เลยให้ข้อเสนอว่าส่วน
เรื่องของค่าซ่อมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการให้แล้วก็เอารถ
เนี่ย ไป หาคนซื้อมาแล้วเปลี่ยนสัญญาจากเราไปแต่คราวนี้เรา
ก็จะติดอยู่อย่างเดียวว่าแล้วไอ้ค่าผ่อนเนี่ยอย่างสอง
เดือนฟรีที่เราผ่อนไปที่เราไม่ได้ใช้สองเดือนแล้วเนี่ยเรา
ไม่ได้ติดนะช่างมันแต่ว่าหลังจากวันนี้ที่เขาจะมาซ่อม
ให้เราเนี่ยจนถึง ตอนที่ จะมีคนใหม่มาซื้อเนี่ยตรงเนี้ย ใครต้องเป็นคนรับผิดชอบ แค่นั้นเองเออ เกิด ไปตั้งอยู่แปดเดือนปุ๊บไม่มีคนซื้อไม่ตายเหรอคะ อืมแล้ว แล้วจะมีคนมาซื้อเมื่อไหร่อีก อ้าวคุย กับถามต้องถามทนายรณรงค์ไม่
คุณบิวเจ้าของเต็นต์รถนะครับสวัสดีครับคุณบิวครับสวัสดี
ครับ ครับคุณบิวได้คุยเบื้องต้นกับคุณอ้ำตามที่คุณอ้ำบอกครับ สวัสดีครับครับผม สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะ ครับผมผมสรุปนี้ อ่าได้คุยแล้วครับครับ
นึงนะก็คือไอ้ล่าสุดที่ว่าต้องซ่อมยกเครื่องสามแสนเนี่ย
เดี๋ยวทางเต็นต์รถคือทางคุณบิวที่เป็นเจ้าของจะซ่อมให้
ใช่ไหมครับ อ่าอ่าฟังคุณบิวดีกว่าคุณ ผมผมเล่าแบบนี้ดีไหมครับ
ว่ามาได้ครับก็คือรถคันนี้ครับผมครับคันนี้ผมไปไปรับ
มานะครับก็คือผมตอนไปดูซื้อต่อลูกค้ามา อืม นะครับ ไปดูรถ
นะครับเอาช่างไปตรวจสอบไปซื้อรถคันนี้มา ก็ตอนแรก ครับ
มันไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ได้ body เดิมสวยไม่
มีชนนะครับก็ให้ทีมช่างอะไรไปไปดูแลหมดนะครับก็เป็นรถใหม่
แท้นะครับรถเดิมก็เลยซื้อมา อืม นะครับแล้วก็คุณอ้ำก็มาสน
ใจใช่ไหมครับ ก็เลยขายต่อให้คุณอ้ำไปในราคาที่ไม่
ได้แพงมากก็คือเก้าแสนกว่า นะครับ คุณคุณบิ วยืนยันว่าที่โพสต์ประกาศ
ขายเนี่ยอันนี้ข้อความทุกอย่างเนี่ยคือ ถูกต้องเป๊ะเช็คมาเรียบร้อย
คือตอนที่ผมไปดูรถคันนี้มาครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ไปดูแลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนาะ แต่พอทีเนี้ยเขาคุณอ้ำมาสนใจใช่ไหมครับก็ซื้อไปเดือนหก ใช่ไหมครับก็พอคุณอ้ำซื้อไปได้อ่าผมก็บอกคุณอ้ำครับก่อนซื้อว่าผมรับประกันใจให้สามเดือนนะถ้าเกิดมีปัญหาผมดูแลให้คุณอ้ำหมดทุกอย่างเลย อืม ครับ
แล้วก็ดูแล นะครับมีปัญหาผมก็ service ให้ทุกอย่างครับ ก็พอคุณอ้ำออกรถไปนะครับ ได้ประมาณสักก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนออกรถอะผมก็มีการวิ่งเช็คตรวจสอบอะไรเงี้ยครับไปทำความสะอาดไปติดฟิล์มอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับแต่พอคุณอ้ำออกรถไปได้ประมาณสัก ครับ
วันถึงห้าวันนะครับมันมีไฟโชว์ขึ้นมา
ผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับ
ผมก็เลยให้เจ้าหน้าที่ผมเนี่ย

นะครับแล้วก็ผมก็มาตรวจสอบว่ามันเป็นของ

ผมก็เลยเอารถคันนี้ไปอู่ที่คุณอ้ำรู้จักกันเลย

เขารู้จักว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับ

แล้วให้ช่างเขาเช็คทุกอย่างเลยว่ามันผิดปกติตรงไหนหรือเปล่า
พอพอเช็คเสร็จใช่ไหมครับ

มันเป็นรุ่นที่มันอาจจะมีไฟโชว์เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ที่เป็นบลูเทคที่มันเป็นปัญหาเฉพาะของมัน

เดือนถึงสองเดือนเหมือนมันจะใกล้หมดประกันของผม
ที่ผมประกันใจให้เขาใช่ไหมครับครับเขาก็เลยอ่าเข้ามา
หาผมอีกทีว่ามาแก้ในส่วนเนี้ยแล้วก็มันจะมีปัญหาเพิ่มเติมที่
ที่มีปัญหาเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือเป็น
แหลกพวงมาลัยนะครับแล้วก็ปีกนกที่คุณอ้ำเขาแจ้งอะ
ว่ามันมีการชำรุดนะครับ
ในส่วนนั้นผมก็ให้รถสำรองใช้เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็เอารถมาแก้ไขให้นะครับในส่วนของ
ตัวชำรุดนะผมก็ใช้ประกันภัยชั้นหนึ่งอะเพราะว่ามันอาจจะเกิดจาก
อุบัติเหตุทำให้พวงมาลัยมันสามารถชำรุด
หรือว่าปีกนกชำรุดได้ ผมก็แก้ไขให้หมดเลยครับ
แก้ไขให้เดือนสิงหานะผมแก้ไขให้หมดทุกอย่างจนรถกลับมาใช้งานได้ปกติทุกอย่างคร
ผม ครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ happy กันครับพี่ ครับพอ หลังจากเดือน สิงหา ใช่ครับ อ่าไม่ใช่ครับสิงหาก็คือเดือนสิงหา ผม ก็ส่งส่งมอบรถเดือนสิงหาเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ครับ อ่าก็จนมาหนักๆก็คือมกราใช่ไหม อ่า
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วครับนะครับพอหลังจากนั้นอะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกัน
เพราะว่าเราก็นึกว่าไม่มีอะไรกันแล้วครับ
พอรู้สึกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหรือไม่ได้เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เมื่อเมื่อวันสองวันนี้คุณอ้ำเขาโทรมาแจ้งผมว่า
คุณคิวเป็นแบบนี้แบบนี้ผมเพิ่งรู้เรื่องเอง

แสดงว่าตอน ตอน ตอนวันที่เกิดเหตุอ่าสิบมกราคมที่คุณอ้ำขับไป อยู่ๆมันเป็นอะไรใช่

ตรงนี้คือคุณอ้ำไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้งทางคุณบิว
ไม่ทราบลูกไม่ทราบเรื่องเลยพี่ไม่ทราบเรื่องอะไรเลย
ที่บอกแล้วอู่บอกโอ้โหยกเครื่องดีกว่าสามแสน
ตรงนี้ก็ไม่ทราบเพิ่งมาทราบวันที่เป็นข่าวนี่แหละ
เพิ่งมาทราบเลยใช่ครับแล้วอู่เมื่อวานผมได้ติดต่อกับทางอู่
นะครับเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นที่หัวฉีด
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าลูกค้าต้องการซ่อมแบบสมบูรณ์แบบเลยอะ
อาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องครับแต่ว่ามันมีทางออกก็คือ
เราสามารถเปลี่ยนหัวฉีดหรือว่าซ่อมเกี่ยวกับตัวที่เสียบางตัวได้
ที่มันไม่ได้ค่าใช้จ่ายสูงอะครับ อืมอ่าทีทีนี้คุณบิวคุยกับคุณอ้ำล่าสุดได้
ได้ตกลงกันว่ายังไงฮะ ก็คุยกับคุณอ้ำล่าสุดแล้วครับ
เขาก็เขาก็บอกว่าเขาไม่โอเคในส่วนนี้
ว่ารถอาจจะเกิดการผิดพลาดมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า
คือผมก็ต้องเรียนตรงอะครับว่าผมก็ไม่ทราบหรอกว่ารถอันนี้มันจะผิดพลาดตรงไหน
หรือจะเสียตรงไหนผมไม่อยากให้มันเกิดอยู่แล้วรถทุกคันเนาะ
คือเราก็ยืนยันว่าเราก็ไม่ได้ย้อมแมวขายลูกค้าอะไรเราก็ยืนยัน
ช่วยเหลือซ่อมมาให้ตลอด ใช่ผมดูแลตลอดครับแล้วมีรถให้ใช้ตลอดเลยครับ คุณคุณอ้ำเขาก็เชื่อว่าคุณอ่าเต็นท์ของคุณบิวก็ไม่ได้มาหลอกอะไรเขาหรอก
เพราะว่าก็ดูแลให้ตลอดเพียงแต่ว่าพอ ล่าสุดนะ ขณะนี้เนี่ย ปัญหาล่าสุดที่เกิดตรงเนี้ย ใช่ ใช่ครับ
คุณอ้ำบอกว่าเขาไม่อยากเอาละรถคันนี้จะซ่อมอะไรยังไงเขาก็ไม่อยากเอาแล้วในส่วนของคุณบิวเอาเอายังไงดีฮะ
ก็ผมยินดีจะช่วยเหลือเต็มที่ครับก็เดี๋ยวผมจะทำเรื่องซ่อมให้นะครับแล้วก็ดูแลให้เขาให้หมดเลย
แล้วก็ส่วนเรื่องปล่อยต่อเนี่ยก็อาจจะต้องหาคนมาเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อ
คือตัวซ่อมเนี่ยเราเวลาเราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย
ทางร้านเขาก็จะมีรับประกันของเขาอยู่แล้ว
คนใช้งานต่อเนี่ยผมก็รับรองว่ามันจะประกันใจได้ครับ

ทีนี้ระหว่างที่คุณบิวเดี๋ยวจะไปซ่อมรถคุณอ้ำที่จอดอยู่
อาจจะซ่อมด้วยวิธีไหนถูกแพงอะไรก็ว่ากันไป
จากนั้นก็คือจะเอารถไปจอดที่เต็นต์แล้วก็รอคนมาซื้อต่อใช่ไหมฮะ

แล้วไอ้ระหว่างเนี้ย มันก็ยังติดไฟแนนซ์อยู่
คุณอ้ำก็ยังต้องผ่อนทุกเดือนต่อใช่ไหม หรือยังไง

คือแบบนี้ครับพี่อาจจะให้คุณอ้ำเขาช่วยเหลือผมในบางส่วนบ้างนะครับ
เพราะว่าผมก็ช่วยเหลือเต็มที่แล้วเนาะเอาจริงนะครับ

จริงผมว่ารับประกันใจแค่สามเดือนแต่ตอนนี้มันผ่านมาจะปีหนึ่งแล้ว
ระยะทางก็เกินหมื่นโลไปมากแล้วอะครับ

เอาทางฝั่งคุณอ้ำมีคำถามก่อนนะ
ถ้าเป็นอย่างที่คุณบิวบอกเนี่ย

แล้วถ้าเกิดเจ็ดเดือนก็ยังขายไม่ได้

ปีนึงก็ขายไม่ได้อย่างนี้ทำยังไงอะ

มันขายได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วครับ
แต่ว่าผมบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะเดือนสองเดือนสามเดือน

ทีนี้คุณวิวคุณวิวรอรอผมแป๊บนึงนะ

แสดงว่าเขาก็จะไม่ได้รับภาระตรงค่าผ่อนไฟแนนซ์ตรงนี้

คือในมุมเราใช่ไหมมุมเราใช่ไหม

คือหนึ่งเราก็ไม่ได้ใช้รถอยู่แล้วถูกไหม อืม

ถ้าสมมุติว่าออกคนละครึ่งทาง

คือไหนไหนเราก็ไม่ได้ใช้รถอยู่แล้ว อืม

ถ้าเป็นคนละครึ่งอย่างเงี้ได้หรือเปล่า คนละครึ่งหมายถึงค่า

แล้วที่คุณคุณคุณอ้ำดาวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไหม

ไม่ติดใจอันนี้คืออันนี้คือช่างมันเลยเพราะว่าหนึ่งเราก็

เรา เราจ่ายไปคืออะไรที่มันจ่าย
ไปแล้วอะคือมันก็จ่ายไปแล้วแต่ว่า ไอ้ที่มันจ่ายไปสองเดือนล่าสุด
โดยที่เราไม่ได้ใช้รถที่รถอยู่อันนี้ก็ช่างมันอีก แต่ พออ่า จากนี้
หลังจากที่มาคุยกับน้องเขาแล้วเนี่ยแล้วน้องเขารับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบ
ในการที่เขาจะมาดูแลให้ตรงเนี้ยส่วนรถจะต้องไปจอดอยู่
ที่เต็นท์เขาเพื่อรอเจ้าของใหม่มาหลังจากการซ่อมแล้วเนี่ยเรา
ก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ใช้รถคันนี้อยู่ดีถูกไหมฮะ
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าถ้าเราจะจะคนละครึ่งทางเนี่ยก็คือจะ
เป็นการผ่อนคนละครึ่งอะได้ไหม อ่าคุณบิวครับ ผ่อนคนละผ่อนคนละเก้าพัน
ต่อเดือนจนกว่าจะขายรถได้ก็คือคุณอ้ำเก้าพันคุณบิวเก้าพัน
อย่างเงี้อ่าเต็นต์รถเก้าพันโอเคไหม ใช่เอาเดี๋ยวผมเรียนแบบนี้ดีกว่า
ครับพี่ คือผมอยากให้ให้ให้พี่อ้ำเขาเห็นใจผมนิดนึงพอดีผมคือขาย
ราคานี้ผมก็ไม่ได้ขายราคาสูงอยู่แล้วผมได้กำไรน้อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในส่วนของดูแล ครับ แต่คราวนี้มันจะ
อย่างสมมุติว่าอย่างเช่นอย่างนี้นะบิวคือถ้าสมมุติว่าอ่ามัน
เดือนนึง มันเดือนนึงมันขายได้อะพี่ก็จะยอมจ่ายแต่ถ้ามัน
เกิดเกินแบบสองเดือน สามเดือนยังขายไม่ได้เลย เธอ อ่า ถ้า ถ้าภายในหนึ่งเดือน
เนี่ยแล้วขายได้หมื่นแปดเดี๋ยวคุณอ้ำก็ผ่อนเองแต่ถ้าเกิน
เดือนไปแล้วเนี่ยถ้ายังขายไม่ได้ คนละครึ่ง ทำไงอะ

ครับคือตอนนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องราคาค่าซ่อมเลยครับ จะขอ
ดูค่าซ่อมก่อน ค่าซ่อมด้วยใช่ครับเพราะเพราะตอนนี้มันเกินงบที่ผมผมไป
แล้วต้องเท่าไหร่แล้วแล้วคุณบิวคิดว่าทางเต็นต์จะช่วยผ่อน
ได้เท่าไหร่ คือจริงจริงอะผมอยากให้อ่าคือเงื่อนไขของไฟแนนซ์อะเรา
จะเปลี่ยนสัญญาได้อะมันก็ต้องครบหนึ่งปีที่ผมปรึกษานะ ถ้าเกิดว่า
เราเอาไปคืนรถเขาเลยตอนนี้เราก็จะเสียเครดิตกับทางของ
คุณอ้ำใช่ไหมครับผมก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ที่ผมแนะนำ เออใช่ไง
คราวนี้คือ มันขายเลยตอนเนี้ยมันมันจะมี ไม่กี่เดือนเอง อะไรนะ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดห้าเดือน
เวลาผมจะหมด คุณบิวคืออะไรนะจะให้ขายรถเลยเหรอหรือว่ายังไงนะ ไม่
ถ้าขายรถเลยมันมันจะมันจะโดนของเรื่องดอกเบี้ยเยอะครับแล้วมันไม่สามารถปิดกันได้
สรุปนะตอนนี้ที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้คือจะช่วยเขาผ่อน
เดือนละเท่าไหร่ หรือใครจะช่วยกันผ่อนเท่าไหร่ตอนที่ยังขาย
ไม่ได้ ครับคือตอนเรื่องค่าซ่อมเนี่ยจริงจริงว่าผมว่าผมออกค่าซ่อม
ให้พี่เขาแล้วนะ พี่ช่วยค่าค่าผ่อนหน่อยได้ไหมครับเออเห็นใจกัน ก็คือคือจะให้คุณอ้อมให้
คุณอ้ำผ่อนหมดเลยว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหม ก็ถ้าเกิดครบปี
แล้วเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสัญญาได้ ก็คือจะให้ อีกหก อีกอีกหกเดือนนะ
เดือน อีกห้าเดือนจะครบปีห้าเดือนถึงจะเปลี่ยนสัญญาได้ เป็นแสนอะเป็นแสน ก็เป็น
แสนนะ เป็นแสนอะ ห้าเดือนก็โอ้โหเกือบเกือบเกือบแสนอยู่เดือนละหมื่นแปดไหวเอายังไงดีรู้
ต้องไปตกลงกันใหม่แล้วเนี่ยเวลาผมหมดเลย อ่าเดี๋ยวเราไปคุย
กันหลังใหม่ แต่ว่าณขณะนี้คุณอ้ำคิดว่าไม่โอเค คือโอเค
ในระดับหนึ่งโอเคในระดับหนึ่งกับการรับผิดชอบของน้องเขาแต่ว่า
แต่ให้ผ่อน แต่ให้ผ่อนทั้งหมดเนี่ยไม่โอเค ไปดู แต่เดี๋ยวไปดูกันหลังไมค์ก็ได้ว่า เอ่อท้ายที่
สุดอะจะตกลงกับไฟแนนซ์ยังไง ถ้าถ้าซ่อมแล้ว สภาพสมบูรณ์อะ

เดี๋ยวค่อยว่ากันไหม ไม่งั้นก็ต้องไปดูว่าเจ้าของคนก่อนนะขาย
รถให้ในสภาพสมบูรณ์จริงหรือ อ้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อ